มาดูเรื่องของการทวงหนี้โหดกันบ้างนะคะรวมทั้งการออกสัญญา
ที่ไม่เป็นธรรมของบรรดานายทุนต่าง
มาร้องไห้อ้อนวอนสื่อ

เพราะว่ามีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งค่ะคุณยายไปค้ำประกันให้กับหลานเนี่ย
เป็นเงินจำนวนสามหมื่นบาทด้วยกัน
แต่ทีนี้ถูกนายทุนฟ้องกลับ
บอกว่าไม่มีการจ่ายเงินและสัญญาเนี่ยอ่านไม่ชัดเจนนะคะ

คุณยายก็เลยร้องไห้เสียใจนะคะอยากจะให้สื่อช่วยเหลือหน่อย
พร้อมสามีคือคุณตาประเสริฐอายุเก้าสิบปี
ร้องไห้อยากจะให้สื่อมวลชนช่วยเหลือหลัง จาก ที่ ถูกนายทุน เงินกู้ Ăn là ăn เลยcoi như mà
เอาเปรียบทำสัญญาไม่เป็นธรรมค่ะ
คุณยายเล่าให้ฟังบอกว่าปี ห้าแปด ลงลายมือชื่อค้ำประกันเงินกู้นอกระบบให้กับครอบครัวของหลานชาย
หลานชายชื่อวนายวีรยุทธ์บุญยะวันตังอายุห้าสิบปี
ตอนนั้นเป็นเงินสามหมื่นบาทด้วยกันนะคะ
ซึ่งขณะนั้นในสัญญาเงิน กู้ มีลายมือ ชื่อของ นายเวียร ยุทธ์เป็นผู้กู้คือ เราไปไปกู้เข้ามาแค่ สาม

ต่อมาช่วงปลายปี หกสิบ นายทุนยื่นฟ้องคุณยายค่ะ
และฟ้องหลานชายด้วยเป็นเงินสามแสนบาท
อกจากนี้ให้ทนายมาถ่ายภาพบ้านบนเนื้อที่หนึ่งงานเศษ
แล้วก็บอกด้วยว่าถ้าไม่เอาเงินมาคืนจะยึดทั้งบ้านแล้วก็ที่ดินที่คุณยายอยู่เนี่ย
ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความหวาดวิตกแล้วก็กังวลใจให้กับคุณยายแล้วก็ครอบครัวเป็นอย่างมาก
กินไม่ได้นอนไม่หลับกลัวไม่มีที่อยู่นะคะ
นางถะปิตาบุญยวันตังหลานสาวอีกหนึ่งคนของคุณยายเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนจะมีการทำสัญญาเงินกู้สามหมื่นบาทที่เป็นปัญหากันเนี่ยนะ
เธอเคยไปยืมเงินกู้ของในทุนรายนี้มาก่อนด้วย
ยืมครั้งละห้าพันบาทบ้างหนึ่งหมื่นบาทบ้าง
แล้วก็จ่ายดอกเบี้ยเป็นรายสัปดาห์ดอกเบี้ยโหดมากนะคะ
อัตราร้อยละสิบแต่ทีนี้ช่วงหลังหาเงินจ่ายดอกเบี้ยไม่ไหวจริง
สุดท้ายนายทุนรายนี้แจ้งว่าตัวเลขของเธอตอนนี้ติดหนี้
จากเดิมเนี่ยหลักหมื่นพุ่งพุ่งขึ้นไปอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทบวกดอกเบี้ยแล้วนะคะ
และเมื่อนำไปรวมกับยอดเงินที่คุณยายพันธุ์เป็นผู้ค้ำให้กับหลานชาย
ก็คือนายเวียรยุทธ์ซึ่งเป็นสามีของเธอนี่แหละ
ตอนนี้ยอดรวม สามแสนกว่าบาทค่ะ
นางถาปีตาบอกว่ารู้สึกสงสารยายพันธุ์มาก
เกรงว่านายทุนจะตามมายึดบ้านแล้วก็ยึดที่ดินของคุณยาย
บอกว่าก็เลยอยากจะขอความช่วยเหลือจากสื่อมวลชนนะคะ
สุดยายพันธ์และก็ครอบครัวยื่นเรื่องร้องเรียนร้องขอความเป็นธรรม
ต่อศูนย์ดำรงธรรมในจังหวัดพัทธลุงแล้วค่ะ